คุณผู้ชมทรัพย์ในดินอย่างแท้จริง
เดี๋ยวผมจะพาไปที่โคราชจังหวัดนครราชศรีมา ใกล้นี่เอง
ไปจับปูนาค่าเกตัวใหญ่ซะไม่มี
ที่บอกว่าตัวใหญ่ซะไม่มีเนี่ยเพราะมันเป็นปูนาขาเกที่จำศีล
เฮ้ยปูจำศีล ใช่ถ้าให้ฉันแข่งกับเธอเพื่อลืมเรื่องราวของเรา

ไม่เกี่ยวอะไรเลย เออไม่ได้เกี่ยวอะไรกัน
แต่ว่าที่นี่ครับ รูเนี่ยเต็มไปหมด
ที่เห็นรูเนี่ยไม่ใช่รูงูแต่มันเป็นรูปู
รูปูใหญ่ใหญ่
เขาขุดขึ้นมานะแล้วเจอปูแต่ละตัวตัวเป้ง
มันเป็นปูนาจำศีลถูกไหมมันก็เลยตัวใหญ่ตัวอวบตัวอ้วน
เขาบอกว่ามันมันมาก

ใช่เป็นปูมัน

ใช่แล้วกินไปแล้วรสชาติดี

เขาบอกว่าขายได้นะ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อวัน
ถ้าทำได้ทุกวันขายได้ทุกวัน
เฮ้ยก็เยอะอยู่นะ
แล้วทีนี้ไปถามนางสมพรพรมนอกชาวบ้านตำบลโนนทองหลวง
เราอะชักชวนกันไปเนี่ยเพี้ยน
ไปหาปูนากันดีกว่าเพี้ยน

เพื่อสร้างรายได้ไงและปูนาหลังฤดูการเกี่ยวข้าว
เนื้อปูนามันจะมีความอุดมสมบูรณ์
เพราะช่วงการเกี่ยวข้าวข้าวมันก็ร่วงหล่นตามพื้นนา

ปูมันก็ไปกินไปกินไปกินแล้วก็เก็บเอาไว้
ที่ตัวมันแล้วก็มันก็ลงไปจำสิน
ยิ่งมันยิ่งอร่อยรสชาติยิ่งดี
แต่กว่าจะขุดลงไปก็ใช้เวลาอยู่นะ

แล้วคุณผู้ชมบางทีขุดไปได้โชคสองเด้ง

อุ้ยกบอยู่กับปูในรูนี่นะคะ
ก็ถือว่าได้โชคสองเด้งกันไปเลย
ก็มีเหมือนกันแต่อย่าไปเจองูนะ

ใช่ไหมเขาบอกว่าวันหนึ่งชาวบ้านจะขุดได้ประมาณสักสองถึงสี่กิโลกรัม

ถ้าขายในหมู่บ้านคนกันเอง กิโลกรัมละร้อยหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นคนต่างหมู่บ้านก็คือเป็นพ่อค้าคนกลางมาขอรับซื้อ

กิโลกรัมละร้อยยี่สิบ
เขาบอกว่าช่วงนี้นาข้าวส่วนใหญ่ถูกน้ำท่วม

ปูนาที่ออกสู่ในตลาดช่วงนี้คือมันมีน้อยมันก็เลยขายดี

ว่าไปลองสั่งลองออเดอร์กันได้นะคุณผู้ชม
เพราะว่าการทานปูนาเนี่ยจริงนะต้องทำให้สะอาด

ไปทำได้หลายเมนูแหละคุณผู้ชมแต่ถ้าหากว่าใครไปเที่ยวที่ไหน
อย่าลืมส่งไลน์มาพูดคุยกันหรือว่าส่งมาใน เฟซบุ๊ก แฟนเพจตลอดข่าวนะคะ